สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
น่าได้ยินเสียงไหมคะ หลายคนอาจจะตกใจ
กำลังติดตามดูถ่ายทอดสดอยู่ นี่อ๋อทอล์กโชว์ใช่ไหมคะ
โอเคเดี๋ยวพี่มดต้องเล่านะสวัสดีค่ะโอเค
ครูอ้วนเชิญฮะ ครูอ้วนค่ะสวัสดีค่ะน้องมินค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณค่ะวันนี้อ่านไลน์กลุ่มข่าวแดง
ใส่สีขาวแดงอะ ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
สดใหม่ให้เยอะค่ะ สวัสดีครูอ้วนอย่างเป็นทางการนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวอย่างแรกเลยวันนี้โอ้โหทนายตั้ม
ร้อนแรง เขาบอกร้อนแรงจริงไม่รู้อย่างนี้จะจัดอยู่ในข่าวการเมืองหรือข่าวอะไรดี
หนูว่าก็การเมือง มันก็ผสมผสานหมดแล้วทุกอย่างเลย
ใช่ไหม ใช่แต่หนูว่าค่อนไปทางการเมืองถ้าถามหนูนะ
เขาบอกว่าเฮ้ยจริงแล้วเป็นอดีตรองนายก พรรค ใช่
ที่แบบเอาง่ายสมัยคุณยิ่งรักถูกต้องไหมฮะเขาว่าอย่างนั้นเลย
สมัยคุณยิ่งรักชินวัฒน์ก็คือก่อนบิ๊กตู่เนี่ยแหละ แล้วก็เป็นชู้ ก่อนรัฐบาลของ แรงนะ มาแต่ภาพที่ออกมาก็แรงนะคะ หนูยังไม่ ก็ค่อนข้างจะแรงฮะ คุณเห็นแล้ว

อีกอะพอเขาในที่เขาเขียนอธิบายไว้
คือมีภาพแบบเปลือยทั้งคู่มันก็แรงแล้วไหม
เท่าที่เห็นเป็นเป็นคำเป็นตัวอักษร

พี่ก็ว่าตรงนั้นก็แรงมากแล้วนะ

วันนี้มันเป็นวันอะไรฮะวันที่จริงแล้วเป็นวัน
พี่มดวันนี้เนี่ยนะมันมีอีเวนต์ใหญ่เยอะมากอะ
แล้วก็มีกรณีอาจารย์ลินใช่ไหมเรื่องอะไรนะ
คุณเพชรพันปีอะ ไหนจะกองสลากพลัสคุณน็อตโดนเรียกเข้าไปอีก เพชรพันปี

วันนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะแยะไปหมดเลยคนจีน
ปิดประเทศแรกอีก วันที่สิบสองจะเข้ามา
วันที่เก้าเพราะเขาออกจากนอกประเทศตั้งแต่วันที่แปด
แต่เอาจริงแล้ววันนี้ข่าวที่คนพูดถึงกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราว

เราขออ่านให้พอโดยสังเกตด้วยกันเนาะ

คือจากกรณีของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด

เขาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวว่าผัวช็อก
เจอภาพเมียเป็นชู้กับอดีตรองนายกรัฐมนตรี
คุณกไก่มาปรึกษาผมว่าช่วงปีที่ผ่านมา
ภรรยามีท่าทีเปลี่ยนไปจึงแอบเอาโทรศัพท์มาเช็ค
ปรากฏว่าเจอภาพโป๊เปื่อยของภรรยา
แล้วที่ช็อกยิ่งกว่าคือถ่าย
คู่กับอดีตรองนายกรัฐมนตรีที่คนที่ใครๆก็รู้จัก
จึงมาปรึกษาคือคือมาปรึกษากับทนายตั้มอะ

อืมเนี่ยภาพอะให้ดูภาพก่อนนี่ภาพแรกที่ทนายตั้มเปิดออกมา
ล่าสุดทนายตั้มก็เปิดเผยว่าสำหรับเรื่องนี้
ไม่ได้เกิดขึ้นมานานอย่างที่นักการเมืองบางท่านให้สัมภาษณ์
เหตุมันเกิดประมาณปีช่วงธันวาคม

เรียกได้ว่าเมื่อไม่กี่วันที่แล้วเขาว่าอย่างนั้นเมื่อไม่กี่วันที่แล้ว
คือมีภรรยาจดทะเบียนสมรสโดยภรรยาทำงานที่โรงแรมห้าดาวฮะ
ซึ่งหลังจากมีท่าทีเปลี่ยนไปเนี่ยก็ไปเปิดโทรศัพท์ดูก่อนเจอโทรศัพท์
ข้อความทั้งไลน์และอะไรอีกหลายอย่างกับผู้ชายรวมถึงภาพลับ
ที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยทำให้ช็อกและเมื่อรู้ว่าผู้ชายอีกคนเป็นใครก็ตกใจ
เพราะเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรี นะฮะ ซึ่งหาก
เขาบอกว่ามีภาพลับภาพภาพลับด้วยนะ ซึ่งหากดูจากรูปย้อนหลังเนี่ย
เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดประมาณตุลาคม ปีหกห้า คุณกอไก่จึงมาถามผมว่าค่ะ อืม
ผมจะทำอะไรได้บ้างครับเพราะภรรยาไม่ยอมหย่า ผมจึงขอแนะนำว่าฟ้องหย่าได้ครับ
พร้อมกับอธิบายข้อความเพิ่มเติมว่าเคสนี้ไม่ใช่คดีอาญา
เป็นเรื่องทางแพ่งที่ใครมายุ่งกับภรรยาของเราที่จดทะเบียนสมรส
เราสามารถฟ้องชู้สาวได้เพราะ ว่าอย่างนั้นเรียกค่าทดแทนจากภรรยาได้ ค่ะ
และคนที่เป็นชู้รวมถึงฟ้องคือเอางี้คือสามารถฟ้องหย่ากันได้
แต่ไม่ใช่เป็นอาญานะคะ ก็คือฟ้องเรียกเรียกร้องค่าเสียหาย จากนั้นก็มีการว่าจ้างนะฮะ
เป็นการเป็นทนายความผมก็ฟ้องให้แล้วในช่วงปลายปีที่ผ่านมาโดยฟ้องแพ่ง
เรียกค่าเสียหายรวมถึงฟ้องหย่าด้วยตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นข่าว
แต่เมื่อคุณกไก่ทำการฟ้องแล้วกลับถูกระรานโดยชายชะกันมาหาที่คอนโด
ตรงนี้ นะฮะนอกจากนั้นเมื่ออดีตรองนายกท่านเนี้ยทราบเรื่องแล้วก็พยายามจะตีตัวออกห่างจากภรรยา
เขาว่าอย่างนั้น รวมถึงทวงสิ่งของต่างๆแม้จะเป็นการให้โดยเสน่หาเขาว่าอย่างนั้น
แต่สุดท้ายก็มีการไปแจ้งความภรรยาคุณกอไก่ยักยอกไป
นอกจากนี้อดีตรองนายกคนนี้เกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยฮะ

สมัยนั้นก็คือเขาก็บอกมาแล้วอักษรย่อยอยักษ์
ก็แปลความหมายได้หลายอย่างเรื่องนี้ละเอียดอ่อน
มองที่สองมุมเป็นเรื่องส่วนตัวชู้สาว
แต่ถ้าอีกมุมนึงเป็นถึงอดีตรองนายกแต่อีกหนึ่งถึงสองเดือนก็จะขึ้นศาลแล้ว
ไม่รู้เขาจะออกมาโกหกอย่างไรก็ดูเป็นคนไม่น่าเชื่อถือ
แต่คนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพักเพื่อไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้ว
ใบ้ซะ ชัดมาก
คือเขาก็ไม่ได้อยู่ในพักเพื่อไทยตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดแล้ว
และเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากออกหลังจากออกจากพรรคเพื่อไทยแล้ว
ขณะเดียวกันเขาก็มีการบอกว่ายอยักษ์ ถูกต้องไหมฮะ ขณะ ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้คุณยงยุทธ์วิชัยดิต อดีตรองนายกรัฐมนตรี
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
อดีตหัวหน้าพักเพื่อไทย สมัยคุณยิ่งรักชินวัตรนี่แหละ อืม
เขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับภายหลังที่นายตั้มออกมาแถลงว่า
ไม่เป็นไรทราบเรื่องนี้หมดทุกอย่างแล้วกำลังจัดการอยู่
อยากให้พักเพื่อไทยเนี่ยขับนายสิทธาออกจากพัก
เพราะนายสิทธาเป็นสมาชิกพักเพื่อไทยอยู่
เหตุการณ์ทั้งหมดยืนยันแล้วไม่ใช่ตัวเองแน่นอนฮะ
คือเรื่องนี้ค่ะเนี่ยทนายตั้มก็ตอบทันควันเลยเหมือนกัน
อ้าว คุณยงยุทธ ผมยังไม่ได้พูดชื่อคุณเลย
ร้อนตัวอะไรหรือเปล่าครับแล้วจะมาขับผมออกจากพักเพื่อไทยทำไม
ในเมื่อผมเป็นสมาชิกพักเพื่อไทยที่มีความนิยมชมชอบในพัก
เหมือนประชาชนทั่วไปมาหลายปีแล้วผมทำผิดอะไรในการให้คำแนะนำกับลูกความ
และช่วยปัดเป่าทำความสะอาดพักไม่ให้พักมัวหมอง
แต่เขาก็คุณยงยุทธ์เขาไม่ได้อยู่ในพักอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อยู่ไหมคะ?
เขาก็บอกว่าคุณยงยุทธ์ลาออกไปตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วอืม
มีความตกใจเล็กน้อยนะว่าทนายสิทธาอยู่ในเพื่อไทย
ใช่เอาจริงมิ้นก็เพิ่งรู้เหมือนกันตอนที่ตอนที่เขาพูดถึงหลายๆพรรคกัน
แล้วก็บอกว่าแบบถ้าที่ตอนที่หัวหน้าพักเพื่อไทยออกมาบอกว่า
ถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่เกี่ยวข้องในพักจริงก็ยินดีที่จะทำจัดการ
ตามขั้นตอนเพราะถือเป็นจริยธรรมแล้วก็เลยเขาพูดที่เขาพูดว่า
ทนายตั้มอยู่ในพรรคเพื่อไทยหนูก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
เขาอยู่มานานแล้วเหรอพี่มด เขาว่าก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ย
ก็เพิ่งรู้กันหมดเลยทั้งประเทศเลยรวมทั้งพวกเราด้วย เนาะ
เป็นสมาชิกพักคือเอาง่ายว่าแต่ละ เปิดตัวแบบปังเหมือนกันนะ
เป็นสมาชิกพัก ใช่ ก็รับรู้กันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
แล้วกัน ใช่ค่ะอ่าอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเนี้ยมิ้นอยากให้ทุกคนแบบ
ตั้งใจดูมากตั้งใจฟังมากจริงเพราะมันเป็นเรื่องที่บอกเลยว่า
มันเกิดขึ้นได้กับทุกครอบครัวเกิดขึ้นได้กับทุกคนและทุกช่วงอายุ
คุณได้อ่านยังเด็กปสาม มสามเอาไม่ใช่มสาม รับไม่ ได้ มสามม สาม
เป็นเหยื่อแก๊งคอร์เซนเตอร์หรือมิจฉาชีพใช่คอร์เซนเตอร์แบบพี่ไม่
ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้คอร์เซ็นเตอร์มันผันตัวเองไปเป็นแบบไหนบ้าง
แต่เอาเป็นว่าก็คือเป็นมิจฉาชีพ ใช่ โดนโกงเงินอะเอาง่าย
หนึ่งหมื่นห้าพันบาททำเขาผูกคอตายเลยนะคะ เด็กคนนี้ผูกคอตายเลยนะ
แล้วได้จริงที่มันแย่ไปคือข่าวว่าพิมพ์คุยกับอีตัวแอดมินที่เป็นมิจฉาชีพ
บอกเลยว่าแบบถ้าพี่ไม่คืนเงินผมอะพี่เตรียมอ่านข่าวเด็กตายหนึ่งศพได้เลย
เขาส่งรูปเชือกผูกคอไปให้แอดมินด้วยนะแอดมินตอบกลับมาบอกว่า good luck
มันสังคมมันแยกกันไปใหญ่แล้วเนอะ หนูจ๋าเอาตรงๆมันไม่มีความเห็นอกเห็นใจหรอก
มันไม่มี แล้วจริงๆมัน ถ้าอย่างนั้นความเห็นอกเห็นใจอะ
ที่เขาบอกว่าอุ้ยเรามีความเห็นอกเห็นใจกันไหมเนี่ยไม่มีหรอก
คุณดูสิกี่คนแล้วที่จะต้องตายเพราะโดนแชร์ลูกโซ่ คือแบบ
กี่คนแล้วที่ต้องตายเพราะโดนโกง ความเห็นอกเห็นใจไม่มีก็ได้
แต่จิตสำนึกมันต้องมีไหมอะพี่มด มันเป็นผลประโยชน์กันไปหมดแล้วไง
ทุกอย่างเราเราคิดว่าเอออย่างนี้อย่างนี้เป็นคนรุ่นใหม่
ยังยังมีคำถามพวกเนี้ย แล้วอย่างพวกพี่เป็นคนรุ่น อืม
รุ่นที่ค่อนข้างเก่าๆ แล้วเนี่ย พี่ มีคำถาม เหล่านี้มา นานแล้ว เก่า แล้วเรายิ่งรับไม่ได้ จริง มัน โอ้
อะเล่าให้ฟังเรื่องนี้เริ่มต้นใหม่ทุกคนตั้งใจฟังไว้นะคะ
เผื่อใครเจอจะได้แบบรู้เท่าทันเพราะว่าน้องคนนี้เขาเขียนจดหมายสั่งเสีย
ลาตายไว้เลยว่าขอให้เคสของผมเป็นตัวอย่างอย่าให้มีใครต้องตายแบบ
ก่อนตายเขาจะเขียนจดหมายระบายไว้หมดเลย ใช่เขียนเอาไว้หมดเลย
บอกพ่อแม่เรื่องของเรื่องนะคะน้องคนนี้น้องอายุสิบห้าปี
เป็นเด็กมสามน้องไปเจอโฆษณาในอินสตาแกรมบอกว่าแค่ดูก็ได้เงินเหมือนทำงานอะดูก็ได้เงิน
คือเหมือนคุณเล่นเกมแล้วคุณได้เงินคุณดูคลิปแล้วคุณได้เงิน
หรือว่าคุณเรียนรู้คอร์สอะไรไปแล้วคุณได้เงินคือเดี๋ยวนี้มันมีแบบนี้จริงในโลกดิจิทัล
ซึ่งอีอินสตาแกรมอันนี้เนี่ยนะคะมันก็เขียนไว้เลยว่าแค่ดู YouTube ดูคลิป YouTube เนี่ยได้เงินเลย
คลิป สี่ร้อย บาท ยี่สิบ คลิป แปดร้อย บาท สามสิบ คลิป หนึ่งพันสองร้อย บาท
รับสมัครด่วนงานดูยูทูป
อันนี้ account เนี่ยสะกดแบบนี้นะคะ L X

ก็คือดูคลิปให้ยอดวิวขึ้น ปรากฏว่าแรกๆมันคือแชร์ลูกโซ่รูปแบบใหม่น้องดูคลิปยอดวิวขึ้น
คือคิดว่ามันมีการทำงานแต่ถ้าสมมุติคุณมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องเนี่ย
มันก็จะหลอกว่าดูได้แล้วคุณจะได้รับเงินตอบแทนแค่นี้

เราต้องเอาเงินมาลงทุนปุ๊บแรกมันก็จะได้อยู่

หลังจากนั้นปุ๊บครั้งแรกเริ่มต้นหลักลงทุนหลักร้อยถูกต้องไหมลูก

พักก็จะเป็นหลักพันแล้วก็บางคนลงทุนเป็นหลักล้านค่ะ

แต่ประเด็นที่น้องคนนี้โดนนะคะพี่มดมันเป็นแบบนี้
ขออนุญาตบอกแอคเคาน์ไอจีนะคุณผู้ชมเผื่อใครจะโดนนะ
ไม่รู้แหละว่าคุณรู้หรือไม่รู้นะเจ้าของแอคเคาน์นะ
แต่ให้รู้ไว้ว่าสิ่งที่คุณโฆษณาอยู่คือมิจฉาชีพ

บอกว่ารับสมัครด่วนงานดูยูทูป
น้องคนนี้เขาก็ทักเข้าไปเพราะมันจะมีลิงก์บอกว่า
แอดมินบอกว่าขอทราบชื่ออายุเนี่ยทราบชื่อทราบอายุทราบเบอร์โทร
ว่าคุณต้องรู้แล้วนะว่าคุณคุยกับเด็กอายุเท่าไหร่

ว่าคุณคุยกับเด็กอายุสิบห้าบอกว่าเนี่ยงานง่ายมากเลยเดี๋ยวจะอธิบายงานให้เข้าใจนะคะ
แค่ดูคลิปนะคะคลิปนึงราคาเท่านี้เท่านี้เขาก็อธิบายไป
นี่เขาบอกพี่มดไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ไม่ใช่การพนันค่ะ

ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะพอน้องบอกสนใจสมัครครับ
บอกเดี๋ยวแอดมินไปเปิดงานให้นะคะหายไปแป๊บเดียว

งานเต็มแต่ว่าเรามีงานสำรองเผื่อเอาไว้ให้รอทำ
เวลาที่งานยูทูปเต็มแบบนี้มันก็เลยจะมีงานสำรองเผื่อได้เงินเหมือนกัน
ไม่เสียเงินแน่นอนแอดมินพูดแบบนี้

น้องก็เลยบอกว่าอะได้ครับผมสนใจครับทำยังไง
บอกว่าโอเคค่ะมันเป็นเรื่องแบบว่าเกี่ยวกับการกดออเดอร์ซื้อขายเงินอะไรแบบนี้
เขาก็สมัครเข้าไปแล้วเขาก็โอนไปให้ติวเตอร์อีกคนนึง
มินชื่อเป่าเป๋าแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวโอนให้ติวเตอร์อีกคนนึงนะคะ
เป็นติวเตอร์ชื่อเอวา แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวติวเตอร์จะอยู่กับอืม
มินติวเตอร์เนี่ยน่าจะอยู่กับน้องไปจนจบตั้งแต่เอาเงินเข้าถอนเงินออกเลย

อันดับแรกสำรองทุนเข้าไปก่อนเพื่อกดซื้อออเดอร์

สำรองเข้าไปร้อยหนึ่งกดสิบออเดอร์

รอบสอง แล้วมันต้องเติมขึ้นเรื่อย ก็เป็นอย่างที่พี่มดพูดเลย
ซึ่งอันนี้มันจะไปเหมือนกับพวกเทรดคลิปโตเทรดสกุลเงินดิจิทัล

ก็จะ ไม่ได้เงิน ออกมา คุณจะถอนออกมาไม่ได้ น้องคนนี้โดนแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยนะคะ มันไม่ ได้อืม

ขอร้องจริงอยากให้ทุกคนได้ฟัง อันนี้ต้องฟังเพราะว่าอายุมากขึ้น
กรรมวิธีการหลอกก็จะแตกต่างกันไปนะฮะ เพราะมันเป็นโลกโซเชียลอะ
พี่ให้เราคิดอยู่อย่างหนึ่งเรากำลังรักกับหุ่นยนต์อยู่
อืม เดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังขอใช้เวลาตรงนี้สักนิดหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ

นี่อ่านข้อความมีคนส่งมาเยอะมากว่าหลานเขาก็โดนหลายคนโดนเยอะมากแล้วคดีไม่คืบด้วย
คือสองอย่างนะฮะบางคนก็บอกว่าเอาละ เลิกเราเคยเล่าให้คุณฟังแล้ว
แรกแรกเลยมันจะมีเพจเพจหนึ่ง แต่เขาจะยิงไปเนี่ย ค่ะ
จะยิงไปเจอประมาณคนอายุหกสิบขึ้น
เขาเซ็ตเขาตั้งค่าได้ พวกเราอย่างวันนี้เรายิงแอดขายของอย่างเงี้ย
เราสามารถเซ็ตได้เลยว่าคนใน เอาอาชีพอะไรอะไร เอาอาชีพ อายุเพศได้หมดเลย

จะซื้อตุ๊กตาอย่างนี้ มาเลย

ไม่ต้อง นะ ทัวร์มาเลย เมื่อวานนี้สดๆเลยข้าวต้มมัดแป๊บเดียวมาเลย

เพราะฉันถึงบอกว่าเขารู้จักตัวเรามากกว่าเราอีก
จริงค่ะ ปรากฏว่าเขาจะยิงไปเลยอย่างอันนี้
อันนี้สำหรับเป็นเด็กวัยรุ่น อันนั้นคือสมมุติคนเกษียณ
จนพี่ข้ามมาลงทุนกับหนูสิหนูชีวิตดีแล้วนะ

ว่าอยู่ก้มเล่นโทรศัพท์อยู่หรือเปล่า

ตอนนี้เงินพี่กำลังจะขึ้นไปแล้วนะคะ

เงินจะได้แล้วค่ะตอนนี้พี่มีอยู่สิบห้าล้านแล้ว
แต่คนนี้พี่จะต้องใส่ไปอีกสักล้านหนึ่ง

คุณต้องมีสิทธิ์ถอนได้โดยไม่มีเงื่อนไข ทันที

จะทำงานดูยูทูปงานดูยูทูปเต็ม

แต่จะกดออเดอร์ได้เวลากดออเดอร์ซื้อของขายของอะค่ะ
มันต้องเติมเงินเข้าไปมันถึงจะกดออเดอร์ได้
ตอนแรกกดสิบออเดอร์เนี่ยก็เติมร้อยบาท

จนตอนที่แอดมินบอกให้น้องโอนอีกสองพันสี่สิบเก้าบาท

เริ่ม สงสัยแล้ว พอน้องพิมพ์ไปถามว่าโกงปะครับเนี่ย
ทางฝั่งแอดมินตอบกลับมาเลยนะคะบอกว่า
เออเนี่ยน้องบอกน้องบอกโกงปะครับเนี่ยถามจริง
มินตอบว่าอันที่พิมพ์มาคิดดีแล้วใช่ไหมคะ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบสอง
ผู้ใดดูหมินเหยียดหยามหรือทำให้ผู้อื่นเสียหายจากคำพูดวาจาหรือการกระทำ
ถูกต้องคดีจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่ เกินสองแสน บาทหรือจำทั้งปรับ มา แรง
ก็คือขู่น้องจะขู่ฟ้องหมินประมาทน้องก็บอกขอโทษครับ

แล้วน้องก็โอนไปจนกระทั่งอีกรอบนึงบอก
ให้โอนมาอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าบาท

อาจจะเอาเงินที่เข้าไปต้องถอนออกมา

เอกสารเงื่อนไขแจ้งชัดเจนอยู่แล้วนู่นนี่นั่นโน่น
น้องบอกว่างั้นกดครบยี่สิบแล้วขอเงินคืนได้ไหมครับ

บหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบแปดไอ้
พันหกร้อยหกสิบแปด เนี่ยคือที่น้องเขาโอนเข้าไปแล้วนะคะ
เท่ากับ หกหมื่นสามพัน ทุนที่ต้องเพิ่มคือ หกหมื่นสามพัน

น้องบอกผมขอหมื่นสามก่อนหน้านี้ผมไม่เอาเลยได้ไหม

ตัวเองทำจบแล้วแจ้งถอนเองนะคะ
หรือไม่ทำแจ้งความได้เลยค่ะเพราะบริสุทธิ์ใจ
น้องพิมพ์กลับไปเลยว่างั้นก็มีข่าวเด็กตายเพิ่มหนึ่งครับ
เพราะผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วเหมือนกัน
แอดมินตอบว่าเครค่ะ
ถ้าไม่พร้อมงั้นขอเลิกงานแล้วนะคะตัวเอง

ส่งรูปเชือกที่เป็นห่วงไว้แล้วไปให้
แล้วบอกว่าไซโยนาระที่แปลว่าลาก่อน

แอดมินตอบกลับทันทีเลยว่า กู๊ดลัก
แล้วเขาตายจริงเขาผูกคอตายเลย
พ่อแม่มารู้ตอนเช้าพ่อแม่ใจสลายแบบ
ใจสลายแบบแตกเป็นเสี่ยงเลย
แม่บอกว่าคือไอ้เงินหมื่นห้าไม่ใช่เงินของน้องคือน้อง

หนึ่งหมื่นห้าพันบาท

ซึ่งประเด็นเขาบอกว่าอย่างพวกมิจฉาชีพแก๊งนี้
จะชอบตั้งใจเจาะเป้าเด็ก
บอกว่าเนี่ยถ้ารักพ่อแม่ต้องช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน

แล้วคือน้องก็เลยเครียดมากเพราะว่าขโมยเงินอะ

ขโมยเงินพ่อแม่มาถ้ารู้ว่าขโมยมา

ขโมยมาไม่ว่าถอนไม่ได้โดนหลอกอีกโดนโกงไปอีก
เขาก็กลัวจะโดนดุโดนว่าแม่บอกว่า
ถ้าลูกบอกแม่สักนิดปรึกษาแม่สักนิด
แม่จะไม่ว่าเลยแม่บอกหมื่นห้าพันบาท

ไม่คิดเลยว่าลูกแม่จะต้องจากไปด้วย

คือน้องเขียนข้อความไว้แบบนี้นะคะ

น้องเขียนว่าขอโทษแม่ที่แอบขโมยเงินไปแบบนี้
ถ้าอยากรู้เรื่องต่อให้เปิดดูในโน้ตและไปดูในไลน์
เพราะมันเป็นความโลภของผมเอง
แล้วพอคุณแม่เข้าไปเปิดดูในโน้ตใช่ไหมคะคุณแม่พูดว่า

ขอโทษแม่กับพ่อด้วยที่ทำแบบนี้ผมโลภเอง
อยู่ไปก็คงไม่ได้มีอะไรดีขึ้นหรอก
แต่ถ้าผมตายแล้วให้เข้าไปดูในไลน์แล้วจับให้ได้
ดันข่าวให้เป็นถึงที่สุดเพราะว่าคนแบบนี้มีเยอะเกินไป
เคสผมเป็นเคสที่มีไว้บอกเด็กเป็นอุทาหรณ์นะครับว่า
อย่าไปเชื่อคนพวกนี้มากแล้วก็ถ้าได้เงินจากพวกมันแล้ว
ก็ขอให้เรียกเก็บเยอะนะแล้วเอาไปซื้อบ้านใหม่

ไปฟังเสียงพี่สาวเขาหน่อยไหมฮะ เออ
ว่าน้องเอาไปทำแอปขายของออนไลน์

ใช่ค่ะประมาณนั้นเลยแล้วก็ให้โอนแล้วโอนอีก
บอกว่าจะถอนได้เชื่อถือได้แต่สุดท้ายโอนไปเยอะแล้ว
ก็ยังทำอะไรไม่ได้จนน้องไม่มี ทางออก
ใช่จนน้องไม่มีเงินที่จะโอนแล้วก็บอกว่าไม่มีทางออก
แล้วก็ได้ส่งเชือกไปส่งภาพเชือก
ใช่ส่งภาพเชือกที่แขวนไปแล้วก็บอกว่าไซโยนาระ

ช่วยดันเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดหน่อยเพราะว่าหนูอยากให้เคสของน้องหนู
เป็นครั้งสุดท้ายไม่ควรจะมีใครที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้
อนาคตของน้องหนูยังต้องอีกไกลอีกไกลมาก
มากไม่สมควรที่จะมาเจอแบบนี้เลย
นี่ค่ะคือต้องฝากตำรวจจริงนะเข้าใจว่าไม่ง่าย
เพราะส่วนใหญ่คนที่ก่อเหตุแบบนี้ไม่ได้อยู่เมืองไทย
บางทีฐานอยู่ต่างประเทศอยู่เพื่อนบ้านอยู่อะไรบ้าง
แต่ขอร้องแหละโอเคสื่อในฐานะสื่อเราช่วยประชาสัมพันธ์ทางหนึ่ง
ในฐานะครอบครัวผู้ใหญ่ผู้ปกครองดูแลบุตรหลาน
ดูแลพ่อแม่ที่สูงวัยคือต่างคนต่างช่วยกัน
แต่ขอด้วยว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ หันมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่ะ
แล้วก็เอาจริงเอาจังมากหน่อยเพราะว่าคือมันไม่ควรเกิดขึ้นเลยอะ
และเด็กด้วยเด็กด้วยถ้าสมมติไปเจอเจออะไรใน ในโอกาสที่ดี
ที่คิดว่าจะทำมาหากินจะหาสตุ้งสตังค์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ดีนะคะ อืม
แต่ว่าเราต้องปรึกษาผู้ใหญ่ด้วย
เนาะเพราะบางทีมันไปเจอเจอในการหลอกลวงที่มันมันมันมัน มันไม่รู้เลยเหมือนกัน
แม้แต่ผู้ใหญ่เองเนี่ยนะบางทียังไม่ฉลาดเท่ายังไม่รู้เท่าแล้วก็ยังจะพลาดได้
คือมันอาศัยช่องว่างเรื่องของแบบดิจิทัลด้วยอะไรด้วย
คือจริงมันต้องช่วยกันทุกทางนั่นแหละค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลคนที่จะมีอำนาจหน้าที่เต็มขีดสุด
ที่จะสามารถดำเนินการได้มากที่สุดอะ ก็ต้องเป็นคนบังคับใช้กฎหมาย
คือมันต้องแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้มันต้องจับให้ได้จริง
งั้นโอ้โหแล้วมันต้องมีพ่อแม่กี่คนที่จะต้องมาใจสลายแบบนี้
ว่าเด็กคนนี้เป็นคนคิดดี
คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าขนาดเด็กอายุสิบห้าเขายังสำนึกได้เลย

ถูกต้องป่ะ ด่าไปวันนี้จะไปทำอะไรได้อะ ใช่ อืมก็บุญกรรมมีนะชาติเนี้ย
เดี๋ยวนี้มันต้องรอจรวดแล้วนะมันไม่ต้องรอชาติหน้านะคะ
คุณทำอะไรไว้เนี่ยมันมันคืนกลับไปจริงแล้วมันคืนกลับไปเนี่ย
สองสามเท่าเลยจริงจริงนะคะก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้ด้วยจริงจริง
แล้วฝากเอาไว้เลยสำหรับทุกคนที่ดูอยู่อะค่ะบอกลูกบอกหลานบอกพี่บอกน้อง
บอกพ่อบอกแม่บอกตาบอกยายปู่ย่าอะไรคือช่วยกันดูช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วย
คือไม่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆ เขาบอกว่าเงินเนี่ยมันจะไม่มาง่ายๆหรอก
ถ้า เราใช่ถ้าเราไม่ได้เหนื่อย เราจะไม่ได้เงินออกมาง่ายๆจำไว้นะคะ ไม่มี
เด็กๆนะคะ เราต้องรู้ได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องโปร่งใส ไม่มีอะไรอยู่ในในอากาศ
แล้วมันจะเป็นประโยชน์ออกมาได้คิดดีได้ แต่ทำมาหากินโดยอย่างเขาเรียกว่าอะไรอะอืม
แม้คุณจะหาในออนไลน์ออนไลน์อาจจะสบายหน่อย
ไม่มีของฟรี และไม่มีของที่แบบมันได้ ไม่มีของฟรี ง่าย
และอย่างถ้าสมมุติมันได้แบบโอ้โหร้อยเท่าพันเท่า
คนที่เขารวยกว่าเราเขาทำไปแล้ว

เขาไม่ใจกว้างถึงขนาดจะปล่อยโอกาสให้พวกเรารวยเท่าเขาหรอก

คือถ้ามันรวยขนาดนั้นน่ะคุณมาทำงานแอดมินอยู่ทำไมหรอ ทำไมไม่ทำเองอะ ถูก มันไม่มีใครจะปล่อยให้
จะรวยอยากจะปังไปด้วยกันอย่างนี้หรอ

แต่มันจะมีความคิดไงบอกโอ้โชคดีจังเลยที่เราได้มาเจอ
อ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่โชคนะ
แต่อย่าบอกเลยครูอ้วนคนที่เรียนสูงจริงนะ

ก็เอาเป็นว่าอะไรก็แล้วแต่ในตอนนี้

ให้เราท่องเหมือนเดิมว่าเหมือนเดิมเลยว่ามันกลับมาอยู่ว่าเงินอะ

มันเรายังไม่ทันไปธนาคารไปเบิกอะ

ทุกวันนี้คุณแค่กดในมือถือปุ๊บเงินก็ออกไปเป็นของคนอื่นแล้ว

มันง่ายกว่าเมื่อก่อนเราต้องมีเวลาตัดสินใจเดินไปแบงค์ใช่ไหมใช้เงินเยอะ

เอาละค่ะเป็นอันว่าต้องระมัดระวังแล้วไม่เชื่อเลยที่สุด

วันนี้กองสลากพลัสงวดนี้ไม่มี
ไม่เพราะว่าโดนเรียกคุณน็อตกองสลากพลัส
หลายคนตกใจมากนะว่าคุณน็อตโดนหมายเรียกแล้วไปให้ปากคำกับบกปคบค่ะ
ก็คือเป็นกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
คือเขาโดนข้อหาที่โดนเนี่ยคือพรบขายตรง
แล้วก็เรื่องของการทำธุรกิจตลาดแบบตรง
ซึ่งสองข้อหานี้คุณน็อตเขาปฏิเสธไป
แต่มีข้อหาหนึ่งที่เขายอมรับสารภาพ
ก็คือเรื่องของการร่วมกันเสนอจำหน่าย
และจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ยังไม่ได้ออกรางวัลเกินราคาที่กฎหมายกำหนด

แต่เรื่องทำธุรกิจ ขายตรงหรือว่าตลาดตรงโดยไม่ได้จดทะเบียนแบบผิดกฎหมายเนี่ย
เขาขอปฏิเสธขอไปสู้ในชั้นศาล

ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคบอกว่า
หลังจากที่พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชมอบหมายให้บกปคบตรวจสอบธุรกิจจำหน่ายสลากออนไลน์เนี่ย

มีพฤติกรรมประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงก็คือขายตรงที่ยังไม่ได้จดทะเบียนการประกอบธุรกิจ
แล้วก็ลักษณะคือเหมือนเอาเปรียบผู้บริโภค
ก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานมาแจ้งข้อกล่าวหา
วันนี้คุณน็อตกองสลักพลัสไปพร้อมทนาย
เขาก็ไปชี้แจงปฏิเสธสองข้อรับสารภาพหนึ่งข้อ
ในเรื่องที่ว่าขายสลากที่ยังไม่ได้ออกรางวัลเกินราคากฎหมายกำหนดนะคะ
ซึ่งคุณน็อตเองเนี่ยก็โพสต์ภาพตัวเองหลังจากที่เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วย
แล้วก็เขียนข้อความว่าผมมารับทราบข้อกล่าวหา
คดีความผิดในพรบขายตรงและตลาดแบบตรง
ซึ่งผมได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในขั้นตอนต่อไป
จริงคดีนี้มันไม่ใช่คดีใหม่และน่าตกใจอะไร
เราโดนฟ้องรวมกับคดีปิดเว็บที่ค้างอยู่ในสารอาญา
และมีค้างอยู่ที่สนรัฐนาธิเบศ
สำหรับผมมองว่าทุกอย่างเป็นการตรวจสอบ
เพราะทุกคดีผมเองก็ยังคงเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะ
ก็ยังถือว่าตอนนี้เขาก็ยืนยันว่าเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่

แต่กองสลากพัดแสดงว่างวดนี้มันเหลืออีกกี่วันเองเนาะ

แสดงว่างวดนี้ของกองสลากพลัสจะไม่มีขายถูกต้องไหมฮะ

ระบบจำหน่ายเต็มระบบแล้ว

สลากพลัสเปิดเต็มระบบใครเร็วใครได้

เราเคยรักใครมากไหม

คือไปดูคลิปก่อนดีกว่า
กู้ภัยฉะเชิงเซาเนี่ยเขารับแจ้งเหตุมีคนถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยนะฮะ
บริเวณหน้าวัดท่าสะอ้านที่ตำบลท่าสะอ้านที่บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราคุณดู

ก็เลยประสานหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาเนี่ยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
คุณบีเนี่ยบีเนี่ยอายุสี่สิบสองปีแล้วนะ

เจ้าหน้าที่เขานำนางสาวบีเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล
แต่บีเนี่ยปฏิเสธบอกไม่ไปหรอกโรงพยาบาล
และที่สำคัญไม่ขอแจ้งความด้วย

เขาจะ เตะเขาจะตีเขาจะต่อย รัก
หนูก็จะยอมเพราะหนูรักเขา
ทนมือทนเท้าทนไม้หมดเลยเหรอคะ โอ้ย มันแต่ สีทนได้
มันต้องทนไหมอะคุณพี่ ไม่ได้นะแต่ว่าว่าไม่ได้ มันมัน มีเสียงเขาไหมเขาความรัก
ไปทำธุระแต่ไปนานเกิน พอกลับมา
ปุ๊บแฟนนุ่มก็เลยต่อว่าแล้วก็ทำ
ร้ายเราน่ะมันผิดเอง โอ้โทษโทษโทษ

เขาเป็นแฟนค่ะ เป็นแฟนนะ ค่ะ เขาเป็นแฟนลูกเกดค่ะ
โอเคโอเคโอเค แฟนแต่ว่าลูกเกดเขาทำร้ายลูกเกดทุกครั้ง เวลาเขาเป็นบ้าเวลาเขาเมา หนูรักเขาหนูไม่แจ้งความค่ะ เออ เออ เออแต่หนูก็เลิกกับเขา อ้าว เลิกกับเขาไม่ได้ค่ะ หนูรักเขาค่ะหนูพูดได้คำเดียวว่าหนูรักเขามาก

ไม่ลูกเกดรักเขามากแล้วเขารักลูกเกดไหมก่อน
รักแต่ที่เขาทำเนี่ยเพราะเรา ผิด เมา

ไม่คนรักกันมันทำกันอย่างนี้จริงเหรอ?

อันนี้ด้วยความแบบว่า เคยได้ยินไหม
เรื่องผัวเมียอย่าวิจารณ์เยอะมันเห่าได้เสมอ

เข้าใจไหมคนเรานั่งคุยกับนอนคุยอะ
เราอาจจะเป็นคนมองเข้าไป
แต่คนที่เขานอนคุยกับเขาโกรธกันให้ตายเท่าไหร่
หันหน้ามองกันทุกอย่างมันก็จะจบลง
แต่เขาเรียกว่าพลังแห่งรักเนี่ยมันลืมได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วให้อภัยได้ในทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกัน
ถึงขั้นแบบว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเรานะ
บุกไปที่บริเวณหน้าวัด
กำลังพูดคุยกับชาวบ้านโดยพบว่าบาดแผลที่ใบหน้าเนี่ย
มีรอยเขียวฟกช้ำหน้าอกและตามลำตัว

บีบอกแม่เมื่อคืนเนี่ยเจอแฟนหนุ่มแล้ว

เห็นไหมล่ะทุกอย่างจบ จบ แล้วก็บอกว่า ไม่เคยรักตนเลยเพียงแต่สงสาร
เขาไม่ได้โกรธแฟนเขาบอกเขาสงสารเขาไม่ได้รักนางสาวบีได้แต่เสียใจ
ไม่คิดโกรธแฟนและจะรักตลอดไป จะ ไม่ว่าจะโดนกระทำแบบไหนก็จะทน
จบไหมคะ ไม่คือรักมันรักได้แต่มันรักได้หลายแบบไง
หนูคะเขาบอกจะโดนยังไงก็แล้วแต่หนูคะ
ไม่คือหนูไม่อยากต้องมาอ่านข่าวไทยรัฐนิวโชว
ไม่อยากให้เขาต้องมาเป็นหนึ่งในบุคคลในข่าวไทยรัฐนิวโชว์นะพี่มด
มันก็ไม่รู้ก็เขาชอบแบบเนี้ยคนเราความชอบอะวันนี้เธอชอบเกาหลี
ฉันชอบแบบเอาเข้มแล้วแต่มันคนเรามันก็ต่างความคิดอะ
แต่ยังไงแล้วแต่ทั้งหมดตรงนี้มาจากฤทธิ์ของเหล้า
ถูกเขาบอกว่าแฟนเขาเมาซึ่งเขาบอกว่า
ชาวบ้านที่เข้ามาเห็นผัวเมียคุยก็บอกว่า
ทั้งคู่อะอย่าไปตกใจตื่นเต้น เขาทะเลาะกันบ่อย อ๋อเหรอ
เพราะอะไรชอบเมานั่งกินเหล้ากับกลุ่มเพื่อนอยู่หน้าวัด
หลังจากเมาปุ๊บก็ชอบทะเลาะกันเป็นประจำ

ไม่ตื่นเต้นแอบจะเอือมระอาด้วยซ้ำไป

จะซ้อมอะไรกันก็อย่าเพิ่งฆ่ากันตายแล้วกันเอาง่าย
จะรู้ได้ไงว่ามันจะไม่เลยเถิดไปขนาดนั้น
นี่รอยช้ำที่หน้าอกนี่คือใหญ่ขนาดนั้น

ตรงนี้มีหัวใจมีปอดมีอะไรนะคะ
มันโอกาสมันเสี่ยงมากเลยอะ

อย่าทานเหล้าบ่อยนักนะคะ
หรือถ้าวันไหนสามีดื่มเหล้า
คุณลูกเกดไปนอนบ้านเพื่อนบ้านพ่อบ้านแม่ก่อนก็ได้

ขอให้ให้สามีคิดได้แล้วกันนะคะว่าไม่ควรทำเนอะ

เอามาดูใน เรื่อง ของ สิบเจ็ด หวย ออก สิบเจ็ด

ขายวันที่สิบตอนเที่ยงสิบสองนาที
เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์คุณก็มีโอกาสซื้อกับกองสลากพลัส

ทางด้านทหารเรือเนี่ยได้ยังเดินเท้าค้นหาห้ากำลังพล
ที่ยังสูญหายอยู่นะคะ
แล้วก็ยังพบ ยังไม่พบเพิ่มเติม
ซึ่งพลเรือเอกปกครองมนธาตุพลินนะคะ
โฆษก กองทัพเรือได้เปิดเผยว่าปัจจุบันเนี่ย
กองทัพเรือยังคงดำเนินการค้นหาผู้สูญหายในจำนวน ห้า ราย
จากเรือหลวงสุโขทัยที่อับปางเนี่ยอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในตาม แนวชายฝั่ง
ซึ่งส่วนชุดปฏิบัติการพิเศษจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการเนี่ย
เข้าค้นหาและช่วยเหลือผู้สูญหายบนเกาะต่างๆค่ะ
โดยตอนนี้ได้มุ่งไปในตามแนวชายหาดตามโขดหินบนเกาะ
ซึ่งในช่วงของเวลาที่น้ำลดแล้วก็ระดับน้ำต่ำสุดเนี่ย
ได้เข้าสำรวจนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ของเกาะเสม็ดชุมพร
ก็พบตู้คอนเทนเนอร์ที่ภายในบรรจุไม้จำนวนมากลอยมาติดฝั่ง
นะคะแล้วก็เข้าไปตรวจในพื้นที่ของเกาะมาตราของจังหวัดชุมพรอีกด้วย
ซึ่งได้มีการประประสานนะคะกับผู้นำท้องถิ่น
หรือในพื้นที่ที่ติดชายทะเล
รวมถึงหน่วยกู้ภัยและก็สมาคมเรือประมงต่างๆเนี่ยได้ช่วยเข้าค้นหา
และมีการประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ บอกว่าถ้าประชาชนในพื้นที่เนี่ย
ได้มีการตรวจพบใดๆขอให้รีบแจ้งมาทางเจ้าหน้าที่ของแต่ละพื้นที่
ได้ทันทีเลยนะคะแต่ยังขอยืนยันว่าไม่ได้พบผู้สูญหายเพิ่มเติมค่ะ
อืม นะฮะตอนนี้เรายังหาย ยังไม่มีการพบผู้สูญหายเพิ่มเติม ถูกต้องไหมฮะ ยังอยู่ที่ห้านาย ทั้งห้านายยังไม่ พบค่ะ
ใช่ค่ะ เรายังมีความ ฉันก็มีความหวังก็คือได้แต่ส่งความหวังอะนึกออกปะล่ะส่งกำลังใจให้ความหวัง
จริงค่ะ คือยังไงก็ขอให้ได้พบ จะได้นะ ครอบครัวก็จะได้ได้ได้พบเจอในภาพสุดท้ายด้วยกัน ขอให้ได้พบ จริงๆ ยังไงก็ตามอะนะคะ
ใช่ค่ะ อะ หลายคนตอนนี้ลองเช็คสภาพการหายใจจมูกจมูกคัดจมูกกันบ้างไหมคะ
ตาเคืองตาใช่ไหม ใช่ไหม ตาเคืองตาจริงจริง โดยเฉพาะในเมืองเนี่ยลองดูสิว่าโอ้โห
ช่วง นี้หนูว่า หายใจแบบ ล้าง น้ำเกลือ ใช่ป่ะคะ ดำ อืมจริง ค่ะ คุณล้างจมูกกันไหมคุณล้างจมูกกันไหม เวลา ล้างออกมาสังเกตไหมว่า ใช่ล้างค่ะ มัน ดำมัน ดำ
ใช่ คือ ครูอธิบายการล้างจมูกให้ทุกท่านฟังอย่างที่ถูกต้องการล้างจมูกจริงเนี่ยก็คือเราไปซื้อน้ำเกลือ
ถูกต้องค่ะ น้ำเกลือตามร้านขายยาเนี่ยแหละขวดหนึ่งก็ตกร้อยกว่าบาท ถูกไหม ค่ะใช่ อ่า อาจจะไม่ถึงขวดเล็กก็สามสิบกว่าบาท
โอเคทำยังไงบ้างคะ ก็คือเราต้องกลั้นหายใจ นะคะ ปิดรูจมูกข้างหนึ่งแล้วเราก็ฉีดน้ำน้ำเกลือเข้าไปค่ะคุณขา นะคะ
เราจะรู้เลยว่าดำไม่ดำ แล้วมันก็จะไหลออกมาเอง โดยอัตโนมัติเลยโดยที่เราต้องไม่หายใจนะถ้าหายใจจะ สำลัก อืม สำลัก อืม
เนาะ เพราะฉะนั้นตัวของจมูกจะถูกทำการเอ่อเขาเรียกว่าล้าง ขนจมูกอะมันจะกักในเรื่องของพวก ฝุ่น หรือว่าอะไรต่างๆที่มันสกปรกเนี่ยเอาไว้ใช่ค่ะ อืม ฝุ่น
การล้างด้วยน้ำเกลือมันจะช่วยได้มากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะคนที่แพ้อากาศ แพ้อากาศเนี่ยก็จะมีน้ำมงน้ำมูกอะไรต่างๆที่จะต้องต้องล้างนะคะเ พราะไม่อย่างนั้นแล้วในสภาพของอากาศในปัจจุบันเนี่ยถ้าการไม่ล้างจมูกเนี่ยมันจะไปอีกหลายๆเรื่องเลยทีเดียว ใช่ อืมใช่ค่ะซึ่งล่าสุด ห้าถึงสิบเอ็ด มกราคมนี้เตรียมตัวเลยนะคะสายภูมิแพ้อากาศระวังให้ดี พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มนะคะ ขึ้นอีกค่ะเขา บอกว่า แล้ว ห้าถึงสิบเอ็ด นี้จะ ขึ้นอีกเหรอ เฉพาะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เขาหนักแล้วนะ
ที่เอ่อเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วเขาบอกว่าความอากาศเนี่ยมันไม่ค่อยมีเสถียรภาพในเรื่องการยกตัวแล้วมันจะยังกดอยู่เหมือนเดิม ใช่คืออากาศมันยังปิดอยู่นะคะปกติอากาศร้อนมันจะลอยลอยลอยลอยตัวขึ้นข้างบนอากาศหนาวมันจะกดต่ำลงมาข้างล่างเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่อากาศหนาวอะค่ะแปลว่าฝุ่น พี เอ็ม สแล้วอากาศมันก็ยังเย็นอยู่ องจุดห้า ก็จะถูกกดลงมาหาเราด้วยเหมือนกันอากาศตอนนี้ก็ปิดด้วยใกล้ผิวพื้นก็คือที่เราใช้ชี

ด้วยเขตสัมพันธวงศ์วังทองหลางปทุมวันลาดกระบังธนบุรีคลองศาลบางเขนบางพลัดบางซื่อ
คลองสามวาดินแดงตลิ่งชันหนองแขมบางนาหนองจอกยานาวาภาษีเจริญแล้วก็สาทร
หมดแล้วในทุกพื้นที่
วังทองหลางนี่สัมพันธวงศาธรนี่
จริงป่ะ ไอ้ตรงนี้คือหนัก

ยามเช้าขึ้นมาเราคิดว่านั่นคืออากาศที่เย็นแล้วเราอยากจะสดชื่นนะ

ไม่ต้องเดินออกมาสูดอากาศยามเช้าเลยค่ะเลิก

ยาพ่นจมูกก็เป็นตอนทางหนึ่งที่ช่วยได้นะคะ

ใช่อย่างน้อยมันก็ไปเคลือบแล้วไปกัก
เราถึงเห็นว่าเด็กวัยรุ่นทั้งหลายทำไมเป็นมะเร็งกันเร็วจังเลย

และในตอนนี้นะเด็กๆนะคะจะแพ้อากาศเยอะมากขึ้น
เราเองก็ยังเป็นนะ
ใช่ เด็กๆที่มาร้องพงร้องเพลงอะไรต่างๆ มีการที่เขาเรียกว่าสืบเขาเรียกว่าสืบสู้จมูกอะ

จากที่ไม่เคยเป็นมีเยอะขึ้นมากเลยว่าไม่ได้จริงๆ
เพราะฉะนั้นต้องช่วยเหลือตัวเองอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
ป้องกันอย่าเพิ่งไปรักษานะ
แค่ป้องกันให้ได้ก่อนเลยทีเดียว
เราไปพักกันสักครู่วันนี้ก่อนที่เข้ารายการเราประมาณสักสี่โมงห้าโมง

นายกไม่เคยขึ้นเวทีดีเบตไม่เคยขึ้นเวทีเลยเลย

หมายถึงว่าพวกเราสองคนก็มีโอกาสสัมภาษณ์นายกประยุทธ์ในตอนหาเสียงนี้เหรอ

ไม่รู้ไงก็ขนาดตอนตอนนู้นที่มีดีเบตอะเขาก็ไม่มานะ

เป็นแล้วแคนดิเดตเขาเป็นแคนดิเดตอยู่แล้ว
เพราะตอนนั้นเราเอาหัวหน้าพักกับแคนดิเดตมาดีเบตไง

อ๋อเหรออยากเห็นเหมือนกัน
เพราะว่ามกราแล้วอีกไม่กี่เดือน
ซึ่งบางคนก็บอกว่าน่าจะยุบสภากุมภาด้วยซ้ำไป
เขาบอกว่าจริงๆอายุของสภาหมด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ใช่ไหมพี่มด
ก็คือสิ้นเดือนกุมภา มันจะยุบ สิ้นเดือนกุมภา
คือเอาง่ายจะชัดเจนกว่านี้คือหลังวันที่หกกุมภาพันธ์

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรากลับมาสักครู่นะฮะ

ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปา
คุณมดค่ะวันนี้ขอข่าวดีบ้างได้ไหม

เราเริ่มจากก่อนครูบาบุญชุ่มหรือครูบาบุญชุ่มก่อน ครูบาบุญชุ่มก่อนดีกว่านะฮะก็เรียกได้ว่าที่จริงแล้วครูบาบุญชุ่ม ครูบาก่อนไหมหลาย
ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่า ก่อนหน้านี้ท่านไปอยู่ในถ้ำ แล้วท่านก็มีอาการป่วย ป่วยเนี่ยอาจจะมาจากพิษหลังๆคนก็บอกมาจากพิษไข้เนี่ยแหละ เพราะว่าอย่างเรา แบบไปอยู่กับค้างคาวอะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ในถ้ำก็จะมี จนท่านต้องมารักษา
จนอาการก็ดีขึ้น ค่ะ และครั้งนี้มีรายงานว่าวัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว จากภาพสุดท้ายที่เราเห็น ค่ะ
ที่ตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายเนี่ย
ผู้มีจิตศรัทธากว่าหนึ่งหมื่นคนนะฮะ มารอครูบาบุญชุ่มกันเนี่ย
เดินทางมาร่วมในงานสืบชะตาอายุวัฒนมงคลครูบาบุญชุ่มยานสังวโรอรัญอรัญญวาสีภิกขุ
ครบรอบห้าสิบเก้าปีสามสิบเก้าพันศาในการบวชนะฮะที่ท่านบวชมาเนี่ย
โดยช่วงเช้าคณะสงฆ์หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ารูปเนี่ยออกบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนไทยเมียนมาลาว
เขาเช่าที่ดินลาวเก้าสิบเก้าปี
ก็จะมีคนจีนมาอยู่กันเพราะฉะนั้นวันนี้ตรงสามเหลี่ยมทองคำเมื่อก่อนเราอาจจะจำได้แค่ว่า
ไทยพม่าลาววันนี้จะต้องบอกมีประเทศจีนด้วยนะฮะ
โดยครูบาบุญชุ่มเนี่ยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครับในพิธียกช่อฟ้า
พระวิหารหลวงบุญชุ่มรัตนบุรีศรีธรรมราชาที่บนเนินด้านทิศตะวันออก
ขององค์พระคันธาระองค์ปฐมนะฮะจากนั้นก็มีพิธีสืบชะตาหลวงนี่แหละ
ครูบาบุญชุ่มโดยครูบาเนี่ยก็นั่งประกอบพิธีบนสาราธรรมด้านหน้า
องค์พระคันธาระองค์ปฐมเนี่ยซึ่งในพิธีก็มีผู้ศรัทธาในตัว
องค์พระคันธาระหรือองค์พระใหญ่นะฮะจนเต็มไปหมดเลยนี่
คนมารอท่านตั้งแต่ตอนที่ท่านแบบข้ามฝั่งมาแล้วอะค่ะ

เนี่ยเขาบอกว่ามีรุ่นพี่มิ้นส่งมาบอกว่า
ปีที่แล้วน้องเขาก็โดนโดนไปล้านห้า

ก็ถึงบอกว่าคนที่โดนหลอกอะพี่ไม่รู้ว่าแต่ละคนไม่ใช่แบบว่า
เมื่อก่อนเราคิดว่าคนโดนหลอกคือคนที่แบบอยู่ต่างจังหวัดผิดค่ะ

คนในกรุงเทพคนออนเมืองคนออนไลน์

แต่เขาบอกว่ามันจะเป็นเรื่องเป็นราวให้ตำรวจไม่ได้

เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะมันยิงแอดทางแบบ

ทุกคนอะเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีของมันแพงข่าวของมันแพง
ก็ต้องดิ้นรนนะนะอะไรที่มันเป็นโอกาสได้ก็ทำซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไร
มาพูดถึงโควิด เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าในช่วงของ เจ็ด วันแรกของปี
ตอนนี้คุณค่ะเรื่องของโควิดเริ่มกลับมาอีกแล้วนะ
ติดเชื้อถึงขนาดเสียชีวิตกันในช่วงของเจ็ดวันแรกนี้นะคะ
รายค่ะคุณ มีป่วยใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ

จากทางด้านของกรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุข
รายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ

มีผู้ติดเชื้อแล้วก็รักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คนค่ะ
ซึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนต่อวัน
ผู้เสียชีวิตรายใหม่เนี่ยห้าสิบแปดคน
เฉลี่ยแล้วเนี่ยเสียชีวิตวันละแปดคนนะคะ อืม
ซึ่งเป็นผู้ที่ ป่วยแบบปอดอักเสบเนี่ยถึงสามร้อยแปดสิบสองคน
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ยไม่น้อยเลยนะ สองร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะคะ

พวกเราทุกๆคนเลยนะคะ ต้องถามตัวเองแล้วนะคะว่า

ใครที่คิดว่าจะต้องเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เยอะ

เราเปิดเมืองอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะฮะ

งั้นใครที่ยังไม่ได้ฉีดเลยก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะ
จะต้องเป็นวัคซีนชั้นเอ่อเข็มแรกเลยก็ต้องไปแล้วนะคะ
หรือว่าฉีดมาแล้ว สาม เข็ม เข็มที่สี่ก็ต้องตามมา
ต้องศึกษาแล้วก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ

นั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นวันนี้สถานการณ์โควิดที่บอก

โอเคละแม้โควิดอาจจะอาการไม่หนักเท่าแรก

แต่ขณะเดียวกันทางรอดทางเดียวคือวัคซีน

ยาเพราะเขาบอกประเทศไทยที่เราคิดเนี่ยดีสุดแล้ว

นึงถ้าวัคซีนของประเทศไทยก็จะเสร็จแล้ว

มาดูเรื่องของไข่กันหน่อยดีกว่าค่ะ
ตั้งแต่หกมกราคมไข่ขึ้นราคาฟองละยี่สิบสตางค์

กับราคาที่เราประกาศสี่บาทกว่าใช่ไหม

ซื้อไข่ในพวกแบบค้าปลีกต่างฟองละห้าบาทแล้ว
ปีนี้ขึ้นก็เท่ากับว่าเป็นฟองละหกบาท
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราไปลองไปตรวจตลาดดูนะคะ
ที่ตลาดย่าโมค่ะที่โคราช

ราคาไข่ไก่เนี่ยปรับขึ้นยี่สิบสตางค์ต่อฟองใช่ไหมคะ

มันจะต้องขายอยู่ที่สามบาทหกสิบสตางค์
แต่ก็อย่างที่บอกเวลาไปซื้อจริงมันเจอมากไปกว่านั้น
ซึ่งผู้ค้าไข่ไก่เขาบอกว่าตอนนี้
ถ้าเอาราคาขายหน้าแผงแบบตามตลาดสดอย่างนี้จริงๆเนี่ยนะคะ ไก่เบอร์ไข่ไก่เบอร์ศูนย์เนี่ยอยู่ที่แผงละหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาท เบอร์หนึ่งแผงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ใช่ เบอร์สองแผงละหนึ่งร้อยสิบห้าบาท เบอร์สามแผงละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาท เบอร์สี่แผงละหนึ่งร้อยห้าบาท และเบอร์ห้า นั่นคือกำหนดใช่ไหม แต่ ความจริง อืม
แผงละหนึ่งร้อยบาทแต่ความเป็นจริงพอมันซื้อปลีก

ใช่ค่ะซึ่งพอเราไปคุย
เขาบอกว่าก็ปัจจัยราคาที่มันปรับขึ้นเนี่ย
ก็คือเงินเฟ้อเศรษฐกิจถดถอยสวนทางกับรายได้

ไข่ไก่มันปรับขึ้นลงหลายหลายครั้งมากตามกลไกตลาด
แล้วปีนี้เนี่ยปรับขึ้นตั้งแต่ต้นปีเลย
ก็คือหกมกราคม เบื้องต้นสำหรับพฤติกรรมของร้านค้าปลีก
แล้วก็ประชาชนเอาร้านค้าปลีกก่อนปกติเนี่ย
เวลาเขาซื้อไข่ไก่เป็นแผงเนี่ยเขาจะซื้อไปสต๊อก
ซื้อแบบเยอะเลยเอาไว้ไปสต๊อกไว้

หลังจากปรับราคาขึ้นเนี่ยเขาไม่ซื้อไปสต๊อกเลย
คือจะเอาจะดันสต๊อกเก่าอะ
ที่ยังไม่ปรับราคาขึ้นออกให้หมดก่อน

แล้วหลังจากนั้นก็คือเหมือนกับซื้อให้มันพอดี
แล้วก็ขายให้พอดีในแต่ละวันจะไม่สต๊อกอีกแล้ว
ส่วนประชาชนซื้อลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ

เจ้าของร้านอาหารตามสั่งคนนี้ก็บอกว่าเหนื่อยใจเหมือนกัน
เพราะว่าเขาขายกะเพราร้านเขาชื่อโคตรกระเพรา
กะเพราเป็นหลักกะเพราก็ต้องไข่ดาวเนอะ
ไข่ดาวสุกบ้างไม่สุกบ้างไข่อะไรก็ว่ากันไปเนี่ย

เพราะว่าไข่มันก็เป็นวัตถุดิบโดยตรงในการประกอบอาหารของเขา

เขาบอกเขาโดนหนักสุดเลยนะคะแพงขึ้นเกือบทุกชนิด
ก็ต้องซื้อน้อยลงเมื่อก่อนซื้อไข่ไก่ยกแผง

เพราะต้องประคองตัวเองให้อยู่รอด
แล้วก็ต้องมีการปรับราคาอาหารตามสั่งขึ้นด้วย

ใช่กระพงกะเพราเนี่ยปลูกเองก็น่าจะดีเหมือนกันนะ ปลูกเองได้

ไม่ยากไม่ยากเพียงแต่ว่าเราจะปลูกไหม
แล้วจะมีที่ปลูกหรือเปล่า
คือเดี๋ยวนี้เราคงต้องแบบสร้างบ้านหรือไม่
ก็หาพื้นที่บ้านกันไว้สักแบบโซนนึงเล็ก

แต่จริงแล้วเนี่ยคุณขาใส่กระถางอะนะ
ใส่กระถางเอาดินดีนะใส่กระถางไว้เนี่ยมันก็อยู่ได้นะ

ถูกแทนที่จะไปปลูกอะไรอย่างอื่นสวนครัวไว้สักสองสามต้น

อะอย่าเลี้ยงเลยซื้อเถอะมันอาจ

คนในกรุงเทพเนี่ยหลังจากโควิดความเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งคือ

ครองชีพต่ำลงกว่า
ใช่ เลย ใช่ ค่ะ เนอะ
บางทีไข่หนึ่งใบแบ่งกันคนละครึ่งก็ได้นะ

เราสัมภาษณ์คนโอ้เมื่อก่อนไข่เจียว

เมื่อก่อนก็หมายถึงเวลาจนกินไข่เจียว

ไม่ได้แล้วแมวไม่ได้กินแล้วนะปลาทูนะ

พักก่อนนะคะ
เอ้าวันนี้เป็นวันสำคัญอีกกันหนึ่งนะฮะ
มกราคมหลายคนจับตาไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ก็คือลาบางคนเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเวลาราชการไปหาเสียง

นายกก็เลยลากิจช่วงบ่าย
แล้วก็เดินทางไปศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจ

แฟนคลับลุงตู่ยังเยอะอยู่เลย

ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการ
กับคันดิเดตนายกสมัยที่สาม
ใช่ค่ะ กับรวมไทยสร้างชาติ
คือเท่ากับถ้าสมมุติครั้งนี้จะได้เป็นนายกอีกเนี่ย

แต่คาดิเดตเนี่ยคงจะเป็นแค่ครั้งที่สอง
แต่นายกรอบสามถ้าสมมุติชนะนะ
ใช่ค่ะคือจริงนายกประยุทธ์ผ่านการเลือกตั้งก็คือ
รอบที่แล้วหนึ่งรอบแล้วก็รอบที่กำลังจะถึงต่อไปเนี้ย
คือรอบที่สองใช่ไหมคะที่เป็นแบบเป็นนายกจากการเลือกตั้ง
รวมไทยสร้างชาตินี่นะฮะขอ้ ฟังเสียงหน่อยฮะ นะ สวัสดีครับโอ เมื่อ กี้ร้องเพลงอะไรกันอยู่ อ่าอ่าลุงตู่สู้สู้อ่าลุงตู่ไว้ลายสู้ตายสู้สู้ เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง

กล้องให้กล้องอ่าให้กล้องดูนิดนึงนะฮะอย่างที่บอกว่าลุงตู่สู้ๆนะฮะลุงนี่เชียร์ลุงตู่ใครเชียร์ลุงตู่เสียงหน่อยเร็ว โอ้ ยสนุกสนุก เรียกได้ว่ามีแฟนคลับ
ของเขาอย่างที่บอกว่ากระแสนิยมของถามแฟนคลับของนายกตู่ก็ยังมีอยู่เยอะ นะฮะ
โดยเฉพาะก็บอกว่า ก็เป็นหน้าจับตามองลุงตู่
แต่ขณะเดียวกันแคนดิเดตนายกของลุงตู่เนี่ย
จะได้เสนอหรือเปล่าตอนครั้งหน้าต้องได้สอสอยี่สิบห้าคน

ต้องมีสอสอจากพักรวมไทยสร้างชาติเนี่ยยี่สิบห้าคน
ถึงจะมีโอกาสเสนอคันดิเดตนายกเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ลุงตู่อยู่ต่อลุงตู่สู้นะฮะลุงตู่เดินหน้าไปเรารักลุงตู่

แรงงานแห่งชาตินี่นะฮะ
ก็เรียกได้ว่ามีแต่ละคนเนี่ยมาให้กำลังใจมารอลุงตู่กัน

แฟนคลับกันมาเยอะนะเพราะว่าวันนี้เขาก็จะจับตามองเหมือนกัน
อย่างเมื่อวานคุณสุชาติชมกลิ่นเขาลาออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้ว ใช่
วันนี้รู้สึกคุณรังสิมา

คุณรังสิมา คุณรังสิมาคุณรังสิมา
คุณรังสิมาก็ลาออกจากประชาธิปัตย์มาอยู่กับลุงตู่เรียบร้อยแล้ว
มาแล้วแล้วเขาบอกว่ามีพลังประชารัฐอีกหลายคนเหมือนกัน
ที่วันนี้ตั้งใจจะมาร่วมงานส่งกำลังใจให้ลุงตู่

แล้วค่อยเหมือนกับรอจนหมดวาระ
แล้วเขาค่อยออกจากพลังประชารัฐมาอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ

ใช่แต่ยังไม่ได้แบบลาออกเป็นกิจลักษณะอะไร
เหมือนกับมาให้กำลังใจแล้วก็เดี๋ยวรอหมดวาระแล้วค่อยย้ายกัน

ก็คือหมดวาระก็คือก็ดูว่าที่จริงยุบสภาจริงก็ต้อง กว่าจะครบคือมีนา

แต่บางคนก็บอกอาจจะเสร็จแล้วประมาณสัก
ปิดสภากุมภาพันธ์น่าจะได้ยุบกันแล้ว
ใช่เนี่ยอยากฟังลุงตู่ท็อกโชว์มากเลยเขาบอกครึ่งชั่วโมง

ต้องมีหมอหมายถึงว่าจะมีปล่อยออกมาไหม
ของไทยรัฐออนไลน์เราถ่ายทอดสดหรือเปล่าไม่รู้

ถ้ามีสื่อเข้าไปก็คงจะได้ดูกันแหละ
แต่ว่าต้องมีอยู่แล้วมินว่าเขาอยากเปิดตัว

ไปนั่งอยู่หน้าศูนย์ประชุมศิริกิจแล้วเหมือนกัน

นั่งกลางโต๊ะเปิดแผงแบบว่า

เพราะว่านายกเขาไม่ตอบเรื่องหลาน

วันนี้คุณชุวิตเขาจะไปอ๋อไปเตรียมรอลุงตู่แล้ว
ไปเรียบร้อยแล้วนี่นี่เดี๋ยวนะมีภาพด้วย

กางโต๊ะรอแล้วก็มีป้ายตั้งเขียนว่า
ประชาชนพร้อมบอร์ดและมีกล้วยและมีเทียนและมีทูบ

เอาล่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อกับไทยรัฐนิวโชว์นะฮะ
เห็นตอนนี้ไทยรัฐเสาร์อาทิตย์เมื่อวานพี่นั่งดูอยู่
จะมีช่วงการเมืองการเมือง
ใช่มีคอลัมน์การเมืองแล้วก็มีข่าวที่เป็นแบบช่วงการเมือง
ใช่ค่ะใช่ เสาร์อาทิตย์มี เฉพาะเสาร์อาทิตย์
วันธรรมดาตอนศึกเลือกตั้งใกล้
จริงวันธรรมดาก็มีที่เป็นการเมืองด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะมีเยอะจริงน่าจะมีตลอดเลยแหละ
เพราะว่าช่วงนี้การเมืองมันเข้มข้นจริงมันคลาดสายตาไม่ได้เลย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นไทยรัฐก็ติดตามทางไทยรัฐด้วยนะฮะ
พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ

ช่องเจ็ดต้องยอมรับว่าน้องเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนที่

ไปกับร้านร้านเพชรแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง

ตามที่ประเด็นเป็นประเด็นในสังคมเนี่ยจนในที่สุดช่องเจ็ดก็บอก
แต่น้องเขายังมีละครที่ถ่ายกับช่องเจ็ดอยู่หลายเรื่องพอสมควรนะฮะ
จนถึงต้องโบกมือลาช่องหลังจากร่วมงานกันมาเก้าปี
ซึ่งเนี่ยฮะเขาก็บอกว่า น้องก็ออกมาขอโทษหมดแล้วว่าอะไรเกิดขึ้น
ล่าสุดคุณแม่ของบิ๊กเอ็มเนี่ยเขาเปิดเผยว่าตอนเนี้ย
ลูกชายน่าจะเครียดกับการถูกยุติสัญญาฟ้าผ่า
ส่วนตัวยังไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรกับลูกเพราะเพิ่งทราบเรื่องจากนักข่าวที่โทรศัพท์มาสอบถาม
และลูกชายก็ยังไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเพราะอาจจะกลัวแม่คิดมาก
ยืนยันจะให้ลูกชายดำเนินการแก้ไขรวมถึงเคลียร์ตัวเองให้ชัดเจน
เนื่องจากคาดว่าเหตุการณ์นี้น่าจะมีคนวางหมากเอาไว้
อันนี้วันที่น้องเขาถูกหวยใช่ไหมลูก เราไปฟังกันสักนิดไหม ใช่ค่ะ
ไม่มีเสียงเนาะ ผู้สื่อข่าวบอกแม่ของบิ๊กเอ็มเนี่ยเขาโพสต์ถึงลูกชายว่า
เด็กโง่ของแม่สุดในชีวิตมันผ่านไปกับปีเก่าแล้วลูก
พร้อมทั้งเผยภาพคุณแม่ใส่ชุดขาวไปปฏิบัติธรรมเนี่ยแล้วก็ระบุว่า
นุโมทนาสาธุบุญกุศลในการภาวนาถือศีลครั้งนี้
อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเมื่อพวกท่านได้รับผลบุญก็แล้ว
โปรดอโหสกรรมให้แก่บุตรชายของข้าพเจ้าด้วยเถินความเป็นแม่
เนอะ แม่ยังต้องตามมาดูแลอยู่
ใช่ใช่ก็ สู้กันไปสู้กันไป
อะมาฟังข่าวดีๆอีกสักข่าวหนึ่งค่ะคุณค่ะ
หยุดไม่อยู่จริงๆ ใครเป็นแฟนของมนแคนแก่นคูนนะคะ
รักคนคนนี้จริงๆคุณได้ยินเสียงร้องเขาแล้วเนี่ย
คุณจะต้องรักเขาจริงจริงบุคลิกเขาก็แบบว่าอื้อหือ
ครูอ้วนเจอเป็นครั้งแรกนะเมื่อตอนในถ่ายรายการหลงรักเขาเลยอะ
และนี่ค่ะเขาครองแชมป์ยอดวิว YouTube สูงสุด สาม ปีซ้อนค่ะคุณค่ะ
ได้เรียกความชื่นใจให้กับเหล่าแม่ยกเต็มๆเลยทีเดียว เพราะว่าใน
เดาสิเท่าไหร่ โอ้ ยแหมจริง ๆสุดยอดมากแปดร้อยสองล้านครั้งนะคะคุณโอ้โหสุดยอดจ แปด ร้อยกว่า นี่ไง คะ มันขึ้นมาแล้วเนี่ยขึ้นมาพอดีโถช็อตฟิลครูอ้วนเลย
ริง ๆ จริง ๆ นอกจากมนเอ่อมนแคนแก่นคูนแล้วนะคะ ยังมีศิลปินยอดฮิตในประเทศไทยอีกมากมายนะคะ ที่เข้าชมใน YouTube ชนะทุกคนจริง
ซึ่งสูงเป็นอันดับ สอง สาม สี่ ห้า ถึงอันดับ สิบ นะคะ เรียงตามลำดับเลยก็คือ
อิลสลิกนะคะสารัน แบล็คพิงค์มนสิทธิ์คัมภีร์ทิลเลเบิร์ดสิงโตนำโชค โจอี้ภูว สิทธิ์ ตายอรไทยและมัสคเทียค่ะ ภู สิทธิ์อืม
ซึ่งแต่ละคนก็โอ้โหตัวเลขแบบสุดยอดเหมือนกันนะภูมิใจนะคะ หมดแล้วค่ะ
ทำงานกันขึ้นมาขนาดนี้แล้วก็มีผู้ที่เข้าชมให้เป็นกำลังใจได้ขนาดนี้
ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆ หายเหนื่อยกันเลยนะคะพวกเรา

พูดถึงจริงเห็นไหมแก๊กพิ้งไปวิภาควิจารณ์เขาวันงานจริงดี
เขาทำใหม่พี่เบิร์ตเห็นป่ะเขาเอาผ้าสีขาวมากางทับ
ไหมล่ะอย่าเพิ่งไป มันมีเวลา

เขาก็ทำสองวันสุดท้ายได้แบบว่า

ไม่มีคำว่าเล็ดโทรอีกแล้วแต่ ห้องน้ำว่ากันไปไม่มี
พี่มดไปบอกเขาเป็นเลสโทนหรือเปล่าเขาก็เลยต้องรีบเปลี่ยน
ก็พี่บอกแล้วอย่าไปว่าใครก็เลยต้องบอกผู้จัด
เห็นไหมผู้จัดถึงเวลาปุ๊บ แต่มันก็เป็นครั้งแรกของที่นี่ไง
คือปกติแล้วที่นี่มันก็ไม่ได้จะใช้งานมานานแล้ว

แต่ปรากฏว่าก่อนหน้านี้ทุกที่
เต็มหมดเลยอิมแพคก็เต็ม ราชมังคลาก็เต็ม

เราไม่ได้ยินคำว่าสนามศุกร์มานานมากแล้วอะ

แต่มันก็เป็นการปลุกขึ้นมานะใครจะใครจะรู้จากนี้เป็นต้นไปกลางเมืองเลย

สบายเลยค่ะแล้วจำนวนในการที่คนที่เข้าไปก็ไม่ได้น้อยนะ

ในภายภาคหน้าก็จะได้รู้ว่าที่นี่ก็ทำได้ จริง
ทำให้รู้ว่ารู้ไหม ทำให้เป็นแบบหน่วยงานให้เขาเช่าไปเลยดีกว่า จริง

สะดวกสบายกว่าเยอะเพราะหนึ่งรถมันสามารถลงได้เลย
ถึงเลย ใช่ ไม่ต้องจอดรถอะไรต่างๆ ที่มันจะต้องยุ่งยาก
และขนาดนะครูว่ามันเป็นขนาดที่กำลังดี
ขนาดถือว่าใหญ่เหมือนกัน

ถ้าสมมุติเอาจริงแบบว่าจุดจุด center ของกรุงเทพได้เลยนะ

ใช่ อืมถ้าเป็นได้แบบนั้นก็ดี
จริงตอนแรกหลายคนกังวลกันว่ารถต้องติดแน่เลย

ติด เพราะมัน ไม่มีที่จอดเพราะมันลง ได้เลย

เห็นคนดังทุกคนก็ต้องนั่งรถไฟฟ้ากันหมด

ต้องขอบคุณผู้จัดเนาะที่ที่กล้าและสุดท้ายทำได้
ผู้จัดที่ฆ่าจนในที่สุดใช้สถานที่นี้จนได้

โอ้โหแรกคนไปวิพากษ์วิจารณ์เขาไปทับโพสต์

ในอนาคตก็ต้องปรับปรุงห้องน้อง น้ำ ใช่
แล้วต่อไปนี้คือจะจัด อะไรอย่างนี้เออตรง นี้เห็นด้วยนะฮะยอมรับว่า วันนี้ตื่นเต

ก็อาจจะเป็นหนึ่งข้อพิสูจน์ว่ามันปังได้เหมือนกัน
อยู่ที่ว่าเราจะจัดสรรมันยังไงนะคะ
ก็ขอหน่วยงานรัฐบาลช่วยกันได้ไหมได้ไหม
จริงถ้าสมมุติมีงบประมาณเอามาทำตรงนี้เถอะ

สักครู่หนึ่งนะคะวันนี้แบบมีข่าวโตโน่บวชไง ใช่

วันนี้ต้องบอกอนุโมทนาสาธุกับโตโน่นะฮะ ใช่ค่ะเพราะว่าจริงจริงแล้ว
คุณนิชาก็ไปมีโมเมนต์หวานด้วยนะถอดนาฬิกาจากข้อมือ
คุณโตโน่เขาตั้งใจบวชเจ็ดวันนะคะซึ่งเลิกบวชเนี่ยก็คือวันนี้
วันนี้ก็ถือว่าอันนี้คุณนิชาเนาะวันนี้ถือว่าเข้าพิธีอุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ฉายาที่คุณโตโน่ได้รับเนี่ยคือสุทธสัทโทนะคะแปลว่าผู้มีจิตบริสุทธิ์
ซึ่งคุณโตโน่เนี่ยบวชพร้อมกับทีมที่ไปหนึ่งคนไหว้หลายคนให้ด้วยกันนะคะอีกสามคนค่ะ
พระโตโน่ทีมงานบอกว่าตั้งใจบวชถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระองค์ภา
เพื่อให้อาการประชวนให้หายโดยไวนะคะ
แล้วก็เพื่อตอบแทนพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวลาวที่ร่วมบริจาคในกิจกรรมไหว้ข้ามโขง
ก็อย่างที่บอกบวชเจ็ดวันนะคะแล้วก็จะจำวัดที่วัดพระธาตุพนมสามวัน
แล้วก็ข้ามไปจำวัดที่ฝั่งลาวอีกสี่วันค่ะ อืม อืมสาธุ

อืมคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะชื่นใจเพราะจริงเป็นการบวชครั้งที่สองคุณโตโน่แล้ว

บอกเคยบวชไปครั้งหนึ่งตอนอายุยี่สิบห้ามั้งค่ะ

อะใครรอดูนายกตู่ไทยรัฐนิวโชว์มีรายงานสดค่ะ
พี่ตายสิริวัลรออยู่ที่นู่นแหละ
เดี๋ยวคุณตายอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจจะรายงานสดมา

สองทุ่มค่ะ แบ่งไปสองช่วงแล้วไทยรัฐนิวโชว์ขอบคุณครูอ้วนนะ

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา